คุณผู้ชมไปต่ออีกหนึ่งคู่แล้วกันนะคะ
คู่นี้เกือบจะกลายเป็นคู่จิ้นข้ามช่องซะแล้ว
สำหรับปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์แล้วก็โป๊ปธนวัฒน์นะคะคุณผู้ชม

แล้วก็หลายคนแซวโอ๊ยมันสนิทกันเหลือเกินนะคะ
ไปจับเก้าอี้พนักพิงของปุ๊กลุ๊กอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
คนหลายคนก็เลยบอกว่ามันดูสนิทแนบชิดกันเหลือเกินนะคะ
ล่าสุดค่ะถึงคิวของฝ่ายหญิงออกมาบ้างนะคะ

ไม่มีอะไรในกอไผ่นะคะแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยก็บอกว่าสนิทกันมานานค่ะ
ในฐานะพี่น้องยิ่งตอนนี้กระแสพี่หมื่นโป๊ปนะคะ

ใครก็อยากถ่ายรูปคู่ด้วยจริงหรือเปล่า

เออหนูเห็นพี่ยังถ่ายกันโอ้

คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นอีกเป็นกลุ่มแบบบางกลุ่มมากกว่า
เพราะว่าจริงแล้วหนูก็ขึ้นโดยตรงว่าแบบ

เพราะว่าจริงเราก็อยู่กับพี่โป๊ปมาแบบ

พี่น้องในวงการบันเทิงเขาจะร่วมแสดงความดีใจ

จริงก่อนหน้านี้ถ้าเกิดย้อนลงไปในอินสตราแกรม

ถ้าใครไม่เชื่อก็ไปย้อนดูในอินสตาแกรมแล้วกันนะคะ

ทั้งคู่มาพูดตรงกันว่าไม่มีอะไรในกอไผ่จ้ะ
แต่ว่าตอนนี้ล่าสุดเห็นปุ๊กลุ๊กเก็บกระเป๋าแล้ว

เดี๋ยวรอดูแล้วกันน่าจะมีภาพจากทริปสวยครั้งนี้อย่างแน่นอนนะคะ